เราได้เห็นภาพเต็มแล้วนะครับของ กิจวัตรแล้วก็การทุดง ฮะ
ของโยคีปอและโยคีโรเบิร์ตแต่แน่นอนครับ
บางคนก็อาจจะมองว่าอ๋อนี่เป็นการทำให้อาจจะมีเหตุบรรเทาโทษหรือเปล่า

บางคนก็มองว่านี่ไงเป็นการบวชเพื่อ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมแต่ทีนี้เมื่อเรื่องมันเกี่ยวข้องกับคุณแตงโม
ก็จะมีเพื่อนในวงการบันเทิงออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
อย่างคุณแท็กพระรันยูครับเขาจะว่ายังไงไปฟังฮะ
ตามแผน อุ้ยอย่าไปว่าเขานะเขาฟ้องเอานะตามแผนหนีเขาไม่ได้หนี
เขาแค่ธุดงค์ไปพม่าไปนู่นไปนี่ ศึกษาวัฒนธรรมศึกษาเรียนรู้วิธีการบวช
ก็อย่าไปว่าเขาเขาจิตใจบริสุทธิ์หรือเปล่า
นี่แหละครับอีกหนึ่งคนบันเทิงมาพูดถึงการเคลื่อนไหว
ทวงคืนความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมนะครับแล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับ
เกี่ยวกับเรื่องที่คุณปอและคุณโรเบิร์ตซึ่งตอนนี้เป็นโยคีไปแล้วนะฮะ
มาบวชแล้วก็ทุดงขึ้นเขาว่าเอ๊ะแบบนี้มันจะหลบหนีออกนอกประเทศหรือเปล่าเนี่ย
คุณแท็กบอกเลยอย่าไปว่าเขานะเดี๋ยวเขาฟ้องเอา
ตามแผนเนี่ยเขาไม่ได้หนีเขาแค่ทุดงพม่าศึกษาเรียนรู้ทำจิตใจให้บริสุทธิ์
และตอนท้ายมีการเหลือกตามองบนด้วยนะฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยเสียงหัวเราะครับ
ขูดสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้ ขูดทิ้งเลยเหรอคะ?
ขูดทิ้งเลยครับ ไม่มีเยื่อใยเลยเหรอคะ
แล้วก็ระบุข้อความว่าใจเย็นลูกพี่

แล้วก็ติดแฮชแท็กเอาแอลกอฮอลล้างด้วยนะ

แล้วก็ติดแฮชแท็กไงล่อกันสนุกเลยวันนี้
น้ำยาพร้อมใจพร้อมเราลอกได้